ไปดูไปดูไปดูคอฟฟี่ไปดูวิวนะ
คุณจะมาถามดิฉันทำไมคุณจะพาดิฉันไปไม่ใช่เหรอคะ อ๋อเหรอเดี๋ยวผมพาไปอะ

ไปดูวิวสวยไปดูคอฟฟงคอฟฟี่

กาแฟดูวิวสวยกับสะพานไม้ที่แบบว่ามันติดกับธรรมชาติ

เกือบไม่ได้ไปแล้วคุณชนะ

ตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่นี่นะเขาปรับปรุงพื้นที่บริเวณแปลงนา
ให้กลายเป็นสะพานไม้ไผ่ความยาวกว่าสองร้อยเมตร

เนี่ยก็ใช้กระทะใหญ่พอสมควร
จะบ้าเหรอไม่ได้ว่าทอดในกระทะอย่างนั้น
แต่มันชอดยาวคือวางเรียงยาวไปแบบนี้นะฮะ
โอ้โหแล้วก็ยาวไปสู่ร้านของเขาก็คือร้านวิวนาคอฟฟี่

ก็เกิดเป็นร้านกาแฟที่มันมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ต่างชาติให้มา
ถ่ายรูปเช็คอินกันไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียว
นี่ไปนั่งห้อยขาแบบนี้แล้วก็นี่ดูครับ
โอ้โห ภาพบรรยากาศนี้มันร่มรื่นนะ

คืออาจจะดูร้อนนะแต่พออยู่ข้างในแล้วมันร่มรื่น
เออแล้วนี่เดินตามสะพานไม้อย่างที่ผมบอก มันมี ลม
ค่ะ รวงข้าวสีทองถ่ายรูปสวยเชียว
ใช่แล้วครับแล้วถ้าเดินถ่ายรูปจนรู้สึกหิว

อยากจะทานข้าวทานอะไรแล้วก็

ไม่ใช่ดิเกี่ยวข้าวยังกินไม่ได้
แต่เขามีร้านอาหารบริการนี่
ใส่นมเยอะ
นี่แล้วก็โรยลงไปมีช็อกโกลงช็อกโกแลตด้วยนะ
นมนี่สายนมเยอะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ

หวานชำหวานชำใช่ไหมเออเห็นแล้วอยากทานจริง
แล้วนอกจากนี้ยังมีเมนูอย่างขนมจีนน้ำเงี้ยว
เนี่ยเห็นไหมโอ้โห ไปพะเยาทั้งทีก็ต้องกินน้ำเงี้ยวแบบนี้แหละ เนื้อเน้นๆเต็มชามเลยเหนือนะ
ใครครับเอ้าใครอยากจะไปชิลกับบรรยากาศกลางทุ่งนาแบบนี้
พร้อมกับเดินเล่นสะพานไม้ไผ่แถมจิบเครื่องดื่มอาหารอร่อย
อยู่ที่ตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ร้านนี้เขาไปได้ทุกวันแต่ยกเว้นวันจันทร์นะฮะ
ไปวันจันทร์แล้วก็ร้านเขาปิดเขาหยุดนะครับ อ๋อเขาหยุดเหรอ เขาปิด เหรอ อ๋อ
โทรไปสอบถามกันได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ
จิบกาแฟแล้วก็ไปกินอาหารอร่อยอร่อยที่นั่นได้นะครับ
เมื่อสักครู่เห็นบัณฑิตไปถ่ายรูปด้วย อะ เนี่ยนึกถึงเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนอะ นี่ นี่
ไปถ่ายพรีเวดดิ้งก็ได้เหมือนกันเนาะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยอีกเยอะเลยนะคะ